ดูเรื่องด้านหลังหน่อยละกันมันเป็นเรื่องของการหยามกัน
หยามโจตีคนไม่สู้
แล้วมันต้องแทงสั่งสอนจนอีก
ไส้ไหลเลยเหรอ ไส้ไหลเลยอะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจริงมันเป็นสองคืนติดกันนั่นแหละค่ะ
แต่เดี๋ยวไปดูกันก่อนว่าจังหวะที่เกิดเหตุมันเป็นยังไงนะคะ
นี่คุณผู้ชมเห็นไหมเขาถามเลยแทงเข้าที่ไหนแทงเข้าที่ไหน
แล้วต้องไปวิ่งเคลียร์ให้กับรถพยาบาลมารับคนเจ็บไปค่ะ
แทงที่ท้องเหรอแทงข้างเหรอแทงข้างหลังเหรอ
อันนี้เป็นคลิปตอนที่เกิดเหตุนะ
เมื่อกี้หลังเกิดเหตุคือมีคนเจ็บแล้ว
ส่วนอันนี้ค่ะเป็นจังหวะตอนที่แทงกัน
นี่อีลุงตุงนังอยู่ตรงหน้าประตูทางเข้าคอนเสิร์ตนะ
ฝั่งลานปูนที่สนามทุ่งศรีเมืองค่ะ
งานนี้งานใหญ่เลยคุณผู้ชมงานประจำปีทุ่งศรีเมือง
จัดขึ้นตรงสนามย่าเทียมหน้าสำนักงานสรรพากร
ที่พื้นที่อุดรธานีค่ะถนนมุขมนตรี
เขตเทศบาลนครนครอุดรธานีเนี่ยนะคะ
แล้วตำรวจสพเมืองอุดรธานีเนี่ย
ก็ได้รับแจ้งไปตรวจสอบเจอฝั่งคนเจ็บค่ะ
คนเจ็บเนี่ยชื่อนายวรยุทธ์สุมหาหรือว่าในบิ๊กอายุ ยี่สิบสอง ปี
บิ๊กเนี่ยนะโดนแทงเข้าที่หน้าท้องหนึ่งแผล
ไส้ทะลักมาคุณผู้ชมแล้วก็ด้านหลังอีกสามแผล
กู้ชีพยกร่างตัวในบิ๊กคนเจ็บมาประถมพยาบาลที่ท้ายกระบะก่อน
แล้วเนี่ยค่ะตอนประถมพยาบาลพยายามแบบแตะแตะสะกิดตัวเรียกบิ๊กอยู่ตลอดเวลามีสติอยู่หรือเปล่า
แล้วหลังจากนั้นก็เอาตัวบิ๊กคนเจ็บส่งโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
ทุกคนที่เห็นเหตุการณ์ตกใจสิไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
แล้วเพื่อนของในบิ๊กเนี่ยชื่อว่านายอภัยพัฒน์นันทพันธ์ค่ะ
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ผม มากับบิ๊กนั่นแหละมาเที่ยวงานประจำปีทุ่งศรีเมือง
ตอนนั้นผมรออยู่ประตูคอนเสิร์ตเปิดให้เข้าไปกินให้เข้าไปชมค่ะ
ก็ซื้อเหล้ามานั่งกินมานั่งกินกันอยู่ตรงสนามย่าเทียมตรงนี้ค่ะ
มีกลุ่มวัยรุ่นนั่งรออยู่ดื่มกินกินกันอยู่ปรากฏว่าฝั่งผู้ก่อเหตุมา
อายุประมาณยี่สิบไม่เกินยี่สิบห้าเข้ามาเอ้ยนั่งดื่มด้วยดิ
ก็มานั่งจังหวะหนึ่งอะฝั่งทางฝั่งคนเจ็บเนี่ยก็คือเพื่อนของนายบิ๊กเนี่ยนะอภัยพัฒน์เนี่ยก็ถามไปว่า เนี่ย อืม
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เลยถามไงเฮ้ยเมื่อคืนก่อนมาเที่ยวคอนเสิร์ตพี่ปูพงศิษย์ป่ะ
เออมันมีเหตุทะเลาะกันในอะไรแล้วคลิปนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอนเสิร์ตพี่ปูเสียงคลื่นซัดซาดถูกต้องพี่เบิร์ดมองเห็นไกลสุดเพลงอย่างงี้ก็ตีกันตอนไหนใช่ไหมเออนี่แหละเอ้ยแต่เพลงพี่ปูก็มีเดือดเดือดอยู่เหมือนกันนะอ๋อมือเปิดมือเปิดเนี้ยเออนี่ไงก็เลยบอกว่าพอหลังจากที่มีคอนเสิร
คลิปนี้ค่ะมันแชร์กันไปทั่วเลย ทีนี้ฝั่งคนเจ็บเนี่ยเขาก็ถามอีฝั่งผู้ก่อเหตุว่าเอ้ยเมื่อคืนนั้นมาหรือเปล่าคอนเสิร์ตพี่ปูเนี่ยมีเหตุตีกันแล้วฝั่งคนนั้นน่ะเขาก็ตอบว่าอ๋อมาเที่ยวแล้วก็อยู่ในกลุ่มที่ไปทำร้ายคนในคลิปด้วยทีนี้ฝั่งอภัยพัฒน์ไงฝั่งบิ๊กไงก็เลยบอกว่าเฮ้ยทำคนไม่อืมมีทางสู้ทำทำไมวะ แล้วจังหวะนั้นน่ะเหมือนกับโดนจี้อะโดนจี้ใจดำอะไอ้ฝั่ง คนที่เขาก่อเหตุเขาโมโหเลยค่ะ อืม
วันแล้วสองวันสองเหตุการณ์แล้วนะ
ไม่ได้ทำให้ฮึกเหิมแล้วอยากไปตีคนอื่นนะคุณผู้ชม

ถ้าทำแบบดอมจะไม่มีปัญหา

อมจะบอกว่าถ้าเป็นผู้หญิงโอเคดอมแบ่งได้
แต่ก็มีปัญหาเรื่องตีกันใช้วิธีนี้

ก็ให้ประสบการณ์จะได้ไม่ตีกัน